ให้ดูเรื่องนี้ก่อนค่ะกับเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นที่นราธิวาส
ต้องไปตามนะเบาะแสของรถ
รถคันที่ก่อเหตุเขาไปตรวจสอบดูว่าอ้าวรถนั้นน่ะชื่อคนที่ครอบครองเป็นผู้หญิง
แล้วก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีด้วย
มันจะเกี่ยวกับการขายแบบโอนลอยหรือว่าขายทอดกันมา
หรือมีการเอารถขโมยมามาใช้ในการก่อเหตุหรือยังไง
แต่ที่แน่แม่ทัพภาคที่สี่ประนามเลยนะคะผู้ก่อเหตุ
ว่าการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม
เหตุการณ์สภาพความเสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแฟลต์ตำรวจที่นราธิวาสนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุคาร์บอมก็ต้องขนย้ายพวกรถมอเตอร์ไซค์
รถยนต์ที่ได้รับความเสียหายเอาออกดูสิ
นี่ตอนที่เอารถลากมาลากรถออกไป
เอาไปไว้ที่สพเมืองนราธิวาส
แล้วซากปรักหักพังต่างก็ต้องช่วยกันเก็บกวาดค่ะ
โอ้โหพอไปเห็นแล้วเนี่ยมันสะเทือนใจนะ
เพราะเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้นายตำรวจอย่างผู้กองออสเนี่ยเสียชีวิต
แล้วจากการสำรวจความเสียหายเนี่ยนะคะแฟลตตรงนี้เนี่ยมันเจ็ดสิบห้องนะ
ถ้าเกิดเป็นโครงสร้างอย่างเดียวจะเสียหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แต่ว่าห้องที่แบบหนักที่สุดเลยเนี่ยนะ
ก็คือของผู้กองออสที่เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์พันนิยะ
เพราะว่าห้องของผู้กองออสเป็นห้องที่สองจากด้านในปีกขวาของแฟลตไง
คุณผู้ชมประตูหน้าต่างหลังคาเสียหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วห้องของผู้กองออสตอนที่ไปตรวจสอบเจอเป็นเหมือนกับกรงนกแก้วซันคอนัวค่ะ
แร็คคูณเป็นตัวที่ผู้กองออสเอามาเลี้ยงเอาไว้
รักเหมือนลูกก็ตายเหมือนกันนะคะ

แล้วคนที่อยู่ที่แฟลต์นี้ครอบครัวตำรวจที่อยู่ที่แฟลต์นี้
ข้าราชการตำรวจกว่า๑๒๐คน
อยู่ดีกลายเป็นคนไร้ที่อยู่เลย
แล้วต้องประสานนะคะขอไปอยู่ห้องพักอยู่ในสนามฟุตบอล
ของทางกกทจังหวัดนราธิวาส
ก็ต้องให้อยู่ตรงนั้นเป็นการชั่วคราวก่อน
สำหรับครอบครัวของข้าราชการตำรวจที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ทีนี้มีตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ที่แฟลต์นี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงก่อนที่ผู้กองออส
จะถูกแรงระเบิดแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะ
ผู้กองออสนี่แหละเปรียบเสมือนเป็นฮีโร่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ ใช่เพราะผู้กองออสเนี่ยเห็น
เห็นตั้งแต่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือเหมือนกับเข้า
เอารถมาจอดอะเอารถมาจอด
แล้วจังหวะนั้นพอผู้กองออสเห็นใช่ไหม
ผู้กองออสเนี่ยเข้าไปเหมือนกับแบบ

เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันห้ามคนข้างนอกเข้าพื้นที่ไง
แล้วก็พยายามเรียกผู้ต้องสงสัยคนนั้นนะ
แต่ผู้ต้องสงสัยคนนั้นคือเขาไม่ตอบคำถามอะไร
ผู้กองออสแล้วก็แบบเดินเดินออกไป

ผู้กองออสยังบอกนายตำรวจอีกนายหนึ่งเลย
ว่าให้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปนายตำรวจก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะ

แล้วเหมือนกับชะโงกไปดูพอท่านเอกใจอะ

แล้วก็พยายามจะบอกคนแถวนั้นว่าแบบระวังนะ

บอกแค่แบบไม่ถึงสามนาทีอะค่ะ

กำลังเดินไปพอดีแล้วมาเกิดเหตุการณ์ระเบิดแบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ
พลโทสานติสกุลตนาคก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ท่านบอกด้วยนะว่าหลังจากการตรวจสอบ

ปรากฏว่าไปไล่ดูประวัติ หก ตุลาที่ผ่านมาน่ะ
ตำรวจทางหลวงเนี่ยนะออกใบสั่งให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนั้นคือนางสาวฟาติยะประดูกอายุสามสิบสองปี
ภูมิลำเนาเธออยู่ที่ยะริงของปัตตานี
ก็โดนเรื่องขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต
ที่บริเวณทางหลวงแยกสปอมที่อำเภอเมืองนราธิวาส

เห็นผู้ชายคนนึงเนี่ยนั่งอยู่ในกระบะคู่กับฟาติยะ
แล้วปรากฏว่าใบสั่งนั้นน่ะหลังจากการตรวจสอบออกไปตั้งแต่หกตุลานะ ยังไม่ได้จ่ายค่าปรับเลย ทีนี้เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีเนี่ยนะคะก็กำลังเร่งตรวจสอบของกระบะคาร์บอมตรวจสอบประวัติของกระบะคาร์บอมคันนี้ ว่าเจ้าของรถเองเนี่ยเขาขายเขาโอนลอยเขาให้ใครยืมไปแล้วคนร้ายเอามาก่อเหตุหรือเปล่ารวมถึง ครับ โอ้ ครับ
จะขอความร่วมมือด้วยจากชื่อผู้ครอบครองคือนางสาวฟาติยะเจ้าของรถนี่แหละ

แล้วท่านแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยสั่งให้เจ้าหน้าที่นะ
ไปไล่ดูเลยย้อนไปดูตั้งแต่ปีหกสิบประวัติรถที่แจ้งหายต่างๆอะ เขาจะได้ดูไงว่าเอ๊ะมันมันรถที่แจ้งหายต่างๆเขา ใช่ ใช่ก็เนี่ยต้องส่งข้อมูลให้กับด่านตรวจเนี่ยคอยสอดส่องสกัดดู อืมมีตรงกับกระบะคันนี้หรือเปล่า เออ
แล้วมันมีข้อมูลจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคง บอกว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้
เป็นกลุ่มของนายซากิมันกูบารู
คือเขาเคลื่อนไหวก่อเหตุในพื้นที่อำเภอตากใบ

รวมถึงที่อำเภอเมืองนราธิวาสด้วย
ผู้ร่วมขบวนการของเขามีทั้งหมดสี่คน
แล้วระเบิดที่ใช้ในการก่อเหตุก็คาดว่าน่าจะประกอบมาจาก
พื้นที่ที่อำเภอตักใบที่นราธิวาส
นะคะ โอ้โหที่น่ากลัวคือสามารถมาก่อเหตุ
ทำกลางโรงพักใช่ไหมแฟลต์ตำรวจ โรงเรียน โรงเรียน
ส่วนผู้ว่าด้วยก็ใกล้มีบ้านเรือนผู้คนอีก
โอ้โหน่ากลัวนะครับคุณผู้ชมฮะ